จากว่าของคุณน้ำแข็งนี่หวาดเสียวแล้ว
ดิฉันบอกเลยว่าอันนี้ต้องเป็นคลิปประจำวัน

ยังไงอีท่าไหนรถบรรทุกคันเบิ้ลเริ่ม

พ่วงข้างไปเกี่ยวกับรถบรรทุก

โอ้โหเนี่ยไปเกี่ยวกันจนซาเล้งเนี่ยคุณ ดูสิ สะบัดก่อนจะคว่ำนะ อ๋ออันนี้ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันสะบัดมาจนถึงขั้นรถกระบะติดข้อข้างหลังกระบะตู้ทึบทับ
นี่แบบโอ้โห หรือไม่ถ้าคนเนี่ยไปติดอยู่ใต้รถบรรทุก
ล้อรถบรรทุกกลัวเหลือเกินว่าจะทับหัวนะคุณนะ ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมและคุณสองคน
กำลังจะต้องถามต่อว่าคนขี่ซาเล้งเป็นยังไงค่ะคนขี่ซาเล้งเขารอดตายราวกับปาฏิหาริย์
บอกโกงความตายนะ ใช่พูดแบบนั้นก็ได้เพราะจริงๆรถซาเล้งอะ
ทับเขาซ้ำไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยกใบพัดอุดรหนองคายถนนมิตรภาพค่ะ
ฝั่งขาเมืองอุดรธานีคนขี่ซาเล้งที่โกงความตาย
คนนี้คือนายสำริทหานชนะหานชนะนะคะ
อายุสามสิบเก้าปีอย่างที่บอกว่าไม่น่าเชื่อจริง
เจ้าตัวเนี่ยบาดเจ็บไม่มากมีแผลแตกที่บริเวณหัว
แล้วก็มีอาการจุกแน่นหน้าอกเท่านั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลไปตรวจอย่างละเอียดละค่ะ
รถพ่วงสิบแปดล้อก็เสียหายบริเวณล้อหลังตัวพ่วงด้านซ้ายที่แตกนะคะ
แต่คนขับรถพ่วงเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนแหละเขาก็ยืนรอให้การกับตำรวจด้วย
บอกแบบนี้ว่ากำลังขับรถไปส่งมันสำปะหลังเส้นค่ะที่โรงงานในจังหวัดปราจีนบุรี
พอตอนที่ผมก็ขับอยู่เฉยๆก็ไม่ได้เร็วด้วยนะอะเราก็เห็นตามคลิปจริงๆรถมันก็ชะลอชะลอกันมา
แล้วได้ยินเสียงดังค่ะลักษณะเหมือนมีรถมาชนข้างๆรถตัวเองเท่านั้นแหละ
พอมองดูกระจกหลังเลยรู้เลยว่าเป็นรถซาเล้งแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วค่ะ ครับ
โชคดีที่งานนี้ไม่มีใครเจ็บใครตายค่ะ